ยังไม่พร้อมแต่งแต่ว่าคู่นี้พร้อมมากนะคะ
สำหรับว่าที่เบาสาวจ๋าณฐาวีรนุชและไฮโซตุ๊กธนานันต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เขาปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวานออกมาให้เราได้ติดตามกันแล้ว
คือต้องบอกว่าภาพพรีเวดดิ้งของเขาเนี่ยนะเป็นออกแนวแบบย้อนยุค
หนังยุค ห้าศูนย์ หกศูนย์ ที่มีความคลาสสิกแบบโอสไตล์ออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน
พร้อมกับเผยเลิกดีวันมงคลนะคะ
จะจัดขึ้นในวันที่หกมีนาคมที่จะถึงนี้
โดยช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นพิธีมั่นและรดน้ำสัง
เชื่อแน่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพหวานในพิธีงานแต่งนี้ไปพร้อมกันนะคะ
บอกเลยว่างานนี้ช้างชนช้างไม่ธรรมดา